การนำควายเข้าคอกคือการพาควายเข้านอนในช่วงเย็น
ซึ่งคนเลี้ยงควายก็มีวิธีเรียกเข้าคอกแตกต่างกันไป
แต่วิธีการที่คล้ายกันคือจะพาเดินนำไปยังคอกเมื่อถึงเวลา
ควายก็จะพากันเดินตามเข้าคอก และไปหยุดยืนตรงตำแหน่งประจำของตนเอง
เป็นลักษณะของการยืนหลับ
คนเลี้ยงควายก็จะผูกเชือกไว้กับตำแหน่งการยืนในคอก
เพื่อป้องกันควายขยับกระแทกกันเอง
และจะคอยระวังแมลงหรือยุงด้วยการสุมไฟไล่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน